เขาเนี่ยเคยดูดวงให้คนหกร้อยคนภายในหนึ่งชั่วโมง

คือมันเหมือนกับมันเป็นพรสวรรค์ของเราที่เราทำให้เราระลึก

นอกเหนือจากเรื่องของยันแล้วเห็นบอกคุณก็ยังแก้เรื่องของด้วย

แต่ว่าต่างกันตรงที่

สมมุติพอเราเห็นเคสอินของปุ๊บทีนี้

นี่ใช้วิชานี้สิกระซิบมาบอกเลยเฮ้ยอย่างนี้สิ แล้วแค่นั้นพอแล้ว จบ คุณออกไปนอกโลก แต่เราไปด้วยจิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
พาเราไปเฉพาะพื้นที่ เทพหรือมนุษย์ต่างดาว ในสิ่งที่เป็นพบเห็น จะบอกว่าเทพกับมนุษย์ต่างดาวนี่อาจจะเป็นชนิดเดียวกันเปล่าวะ ออกไปนอกชั้นบรรยากาศของโลก อืม